ไม่ว่าจะขับรถยนต์หรือขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คือการก้มดูมือถือเนี่ยมันทำให้เสียสมาธิมากแล้วมันเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
เหมือนหยิบของหล่นหรืออะไรทุกอย่างห้ามทำ
คือแค่แป๊บเดียวมันเกิดอุบัติเหตุได้เหมือน
ไรเดอร์รายนี้เนี่ยเขาก็ไปส่งอาหารกลับมาแล้วก็ก้มมองดูออเดอร์ในมือถือ ปรากฏว่ามันพลาดพลาดเพราะว่าพุ่งตกไปหลุมลึกขนาด โอ้โฮ

แต่ยังดีคือตรงนี้มันเป็นจุดที่เขาขุดเพื่อปรับปรุงแล้ว
ตัวรายเดอร์เองคือไม่ได้บาดเจ็บหนัก อันนี้คือ อ๋อเหรอ
โชคดีมากมากนะคะ ใช่ค่ะลงไปทั้งคันเนี่ยแหละ แต่หลุมมันใหญ่มากนะพี่ปอ

หลังจากที่ตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่ลึกสองเมตร

เพราะว่ามันมีการขุดปรับปรุงวางท่อปลาค่ะ
บนถนนโรจนะที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน
จากการตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
เจ้าตัวก็เล่าว่าหลังจากที่เขาไปส่งอาหารให้ลูกค้าเสร็จ
ทีนี้เขาก็อยู่ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์กลับ
ลงไปมองออเดอร์ในโทรศัพท์แป๊บเดียวเสี้ยววินาที

โอ้โหไม่ทันแล้วค่ะ
เห็นแบรีเออร์พลาสติกที่วางกั้นแล้วอะค่ะ
ก็พุ่งชนอย่างจังแล้วก็ลงไปเลย
ยังโชคดีที่เขาไม่ได้เจ็บอะไรมาก
เรื่องต้นหลังจากนำรถจักรยานยนต์ขึ้นมาได้

เจ้าหน้าที่ต้องช่วยนำไปส่งถึงบ้านพักค่ะ

ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างปรับปรุงอยู่

ปลาเพราะฉะนั้นสภาพพื้นผิวถนน

คือบางทีเรื่องของการปรับปรุงทางอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีการเว้นระยะแล้วมีไฟเตือนภัยไกลๆหน่อยอะ เขาจะได้ยั้งทันนะคะมาเจอใกล้ๆแบบนี้ยังไงก็เอาไม่อยู่นะคะ จะได้มีระยะใน